ทีนี้นอกจากการเมืองคุณผู้ชมคะมาดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะ
เป็นคนหายชายวัยห้าสิบปีที่จังหวัดตากเนี่ยเข้าไปเก็บเห็ดเข้าไปเก็บของป่า
แล้วก็หายไปเลยตั้งแต่ช่วงเช้าของวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
จนถึงวันนี้ค่ะคุณผู้ชมวันพุธแล้วเข้าสู่วันที่สี่แล้ว

ทีนี้ก็ต้องมีการระดมกำลังระดมทีมค้นหา
เห็นบอกว่าวันนี้จะมีการนำสุนัขดมกลิ่นมาช่วยค้นหาด้วย
แล้วก็ทีมนี้เนี่ยเขาเคยไปช่วยตอนถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ที่ไปหาทีมหมูป่าทั้งสิบสามคนเหมือนกัน
ช่วงนี้มีข่าวคนหายเยอะเนอะ
ชาวบ้านหายเข้าไปในป่าและหายไปแบบลึกลับเยอะ
บ้างก็ว่าผีบังตาบ้างแหละบ้างก็ออกมา
แล้วก็ออกมาเผยข้อมูลบอกโอ้มีผู้ชายสูงสองเมตรพาเข้าป่าบ้าง
แต่นี่อีกจังหวัดหนึ่งแล้วที่ตากใช่ไหม?
ใช่ค่ะเพราะว่าคนที่ศูนย์หายคนนี้เขาอายุห้าสิบปี
ชื่อว่านายมานูลการันเป็นชาวบ้านบ้านฉลอมที่หมู่สาม
ตำบลท้องฟ้าอำเภอบ้านตากที่จังหวัดตากนะคะ
ทีนี้เราก็ไปสอบถามคุณน้าของผู้สูญหาย
ก็คือนางบัวคำคำล่าเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
วันอาทิตย์สักช่วงประมาณแปดโมงเก้าโมงเช้า
หลานชายก็แต่งตัวออกจากบ้าน
จะไปหาของป่าตามปกติก็ใส่เสื้อสีดำสะพายย่ามอะไรแบบนี้ค่ะ
จะไปเก็บเห็ดไปหาของป่าในพื้นที่ป่าชุมชนท้ายหมู่บ้าน
ตรงนั้นคุณผู้ชมมันเป็นป่าผืนใหญ่
ก็มีเนื้อที่หลายพันไร่เลยค่ะ
ทีนี้พอถึงตอนเย็นปกติหลานชายจะกลับมา
แต่เอ๊ะทำไมหลานชายยังไม่กลับจนค่ำก็ยังไม่กลับ
มาอีกวันนึงญาติพี่น้องก็เลยไปบอกผู้นำหมู่บ้าน
ร้อนใจแล้วไงคะว่าหายไปเนี่ยคือข้ามวันแล้วอะ
เลยมีการระดมชาวบ้านออกค้นหา
หากันตั้งแต่วันจันทร์ยังไม่เจอตัวเลยนะคะ
แต่ทีนี้มีข้อมูลหนึ่ง
เป็นข้อมูลจากชาวบ้านในพื้นที่เหมือนกันน่าสนใจนะคะคุณผู้ชม
เขาให้ข้อมูลบอกว่าชาวบ้านเนี่ยก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์เป็นมอเตอร์ไซค์วิบาก
จะไปเที่ยวในป่า แล้วไปเจอกับนายมานูน
อันนี้คือวันอาทิตย์ช่วงบ่ายนะคะคุณผู้ชม
เจอนายมานูนนั่งพักเหนื่อยอยู่ในสภาพที่ อิดโรย เลย ใครใครครับใครครับ
ทีนี้พอชาวบ้านเขาเห็นเขาก็รู้จักไง
ก็ทักทายปกติสอบถามปกติอ้าวมาทำอะไร

แต่สิ่งที่ชาวบ้านเขามาบอกเนี่ยเขาบอกว่า
นายมานูลพฤติกรรมแปลกไปคือนิ่งไม่คุยด้วย

ก็ไม่ได้พูดด้วยไม่เป็นไรก็ขี่รถต่อไป

เลยตัดสินใจเลี้ยวรถมอเตอร์ไซค์วิบากเนี่ย

จะชวนนายมนูลกลับบ้านด้วยกันขึ้นรถมาด้วยกัน
แต่คุณผู้ชมพอไปอีกรอบนึงนะ
ห่างกันประมาณห้านาทีไม่เจอตัวนายมานูนแล้วนะ
หาขี่วนหารอบบริเวณตรงนั้นน่ะก็ไม่เจอ
ก็ยังกำความค้างคาใจเนี่ยอยู่ในใจแล้วก็ขี่รถกลับบ้าน

เขาพูดกันปากต่อปากว่าเนี่ยมานูนหายไปตั้งแต่ช่วงเช้า
วันอาทิตย์แล้วเขาก็เลยออกมาบอกข้อมูล
บอกว่าผมนี่แหละคือคนที่เจอนายมานูน
เป็นคนสุดท้ายช่วงบ่ายวันอาทิตย์
ทีนี้ก็มีการระดมสมาชิกเป็นรถจักรยานยนต์วิบาก
ที่อำเภอบ้านตากอะค่ะออกไปช่วยกันค้นหา
แล้วความคืบหน้าวันนี้วันที่สี่ของการหายแล้วนะคะ
ก็มีการประสานไปยังชมรมสุนัขดมกลิ่นในจังหวัดตาก
เขาก็จะมีสมาชิกชมรมที่เขาเคยมีประสบการณ์
ที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงรายเนี่ย
ก็เลยจะมีการนำสุนัขแปดตัวมาช่วยกันระดมดมกลิ่นค้นหา
แล้วก็จะมีชาวบ้านมีจิตอาสามาช่วยค้นหาในวันนี้ด้วย
ญาติของนายมานูลก็หวังแล้วค่ะ
ว่าวันนี้จะได้พบตัวนายมานูนโดยเร็วนะคะ